มาดูที่เรื่องของการจับกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะคะพูดถึงเรื่องของปฏิบัติการชัย
ผู้ต้องหาเป็นผู้ค้ายาเสพติดชาวลาวรายใหญ่ก็คือนายสนะแก้วพิมพาจับกุมตัวที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองช่วงใกล้ๆปีใหม่นะคะตอนนี้ค่ะเรื่องของการดำเนินคดีนะคะนายไซสนะแก้วพิมพาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะเกี่ยวกับยาบ้าสามล้านเม็ดและขอต่อสู้ครับ คดีในชั้นศาล
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติดบอกว่ามั่นใจมาก
หลักฐานเอาผิดได้อย่างแน่นอนนะคะ
นายไซสนะแก้วพิมพานะคะยาเสพติดชาวลาว
และนายชุมพรพนมไพรนายรัชพลรัชพลพกร
หรือกิมเล้งเป็นชาวอุดรธานี
ที่ถูกควบคุมตัวมาที่สารอาญารัชดาพิเศษ
กรณีตกเป็นจำเลยในความผิดฐานสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
เพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
และร่วมกันมียาบ้าไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
จากกรณีวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อย

จำเลยกับพวกที่ยังไม่ได้ตัวมาฟ้อง
ร่วมกันมียาบ้า สามล้านสามแสนเมตรไว้ในครอบครอง
พร้อมกับเงินอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท
โดยในชั้นสอบสวนจำเลยทั้งสามคน
ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ

จำเลยทั้งสามคนแถลงต่อสารให้การปฏิเสธ
และจะจัดหาทนายความไว้แก้ต่างคดีเอง
ศาลจึงนัดตรวจหลักฐานอีกครั้ง ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะ เก้านาฬิกาค่ะ

มาอีกแล้วนะคะพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
หลังจากหายหน้าหายตาไปไม่กี่สัปดาห์

บอกว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะให้การในชั้นศาลได้
แต่ว่าตำรวจนี่ยืนยันมั่นใจว่ามีพยานหลักฐานมากพอในการดำเนินคดี
และในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกไม้จับ
ตามพรบสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
สารอนุมัติหมายจับให้ทั้งที่ไม่มีตัวยาเสพติด
ซึ่งถือว่ามีพยานหลักฐานมากพอในการจับกลุ่มตัว
แต่ว่ายังจะต่อสู้คดีที่สปปลาวด้วยในคดีสมคบกันค้ายาเสพติดเช่นเดียวกัน
หลายคนที่ตำรวจจะขยายผลจับกุมแต่ว่ายังไม่สามารถสามารถบอกได้ในครั้งนี้ว่ามีใครบ้าง
สำหรับนายไซสนะแก้วพิมพาถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติด
บุกควบคุมตัวที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี
หกสิบทับหนึ่ง วันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาหลังจากที่เดินทาง
ท่องเที่ยวที่ภูเก็ตนะคะโดยไม่ทราบว่าตัวเขานั้นมีหมายจับคดียาเสพติด
ในประเทศไทยขณะที่นายราชพลถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติด
จับกลุ่มตัวได้ที่บ้านที่อุดรธานีในปฏิบัติการชยะสยบภัยรี
หกสิบทับสี่ เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งนายรัชพล
มีหน้าที่ดูแลการเงินให้กับนายไซสนะและนายศรีศุกร์ดาวเฮือง
ซึ่งถูกทางการลาวจับกลุ่มตัวไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ครับ